ก็เลยอยากจะมาแนะนำนิดนึงว่าราศีไหนที่มีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วในช่วงนี้

จะมีสามราศีในช่วงนี้ นะคะที่เป็นโรคซับจางครับ
น่ากลัวมากโรคนี้
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ
จะบอกว่าการเงินไม่ดีก็ไม่ใช่
การเงินยังดีนะคะยังสามารถทำรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อย
อย่างชาวราศีกรกฎบางคนเนี่ยอาจจะโชคดีฟุก
อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำ นะคะ เหรอ
บางคนอาจจะงงว่าเราจัวหัวมาเหมือนไม่ดี

ไม่ใช่นะกับเงินเนี่ยดวงกระเป๋าเงินรั่วเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีให้รั่ว
แปลว่ามันต้องมีเยอะ
เงินต้องมีเข้าแล้ว นะคะ
อย่างถ้าสมมติว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
หรือว่าคนที่เป็นนักธุรกิจเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
ถือว่าการค้าการขายของคุณเนี่ยมันยังคล่องตัว

การค้าการขายก็ยังสามารถทำกำลีกำไรได้มากนะคะ
หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าทำงานแบบว่าทำงานประจำ

มีโอกาสที่จะได้ลาบจากช่องทางอื่น ครับ
ที่เราพูดมาเนี่ยก็คือพูดในแง่ถึงเรื่องของรายได้

เป็นคนมีค่า ใช่ค่าอะไรอะค่าใช้จ่ายเพียบเลย อ่านะคะพอเวลาที่เงินเข้ามาปุ๊บ
เนี่ยเหมือนแบบรถเมย์สายแปดเข้าปุ๊บแบบว่ายังไม่ทันได้จอดออกเลย
มันเร็วมากเลยเหรอ
ประมาณนั้นเลยต้องระวังในเรื่องของการเงินนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย อย่างนั้นเลยเหรอคะ
เก็บเงินได้แค่ครึ่งเดียวที่แบบได้เข้ามาก็ถือว่าเก่งแล้ว

คือเขามีเงินเข้ามามากแต่ก็มีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไป
อาจจะต้องหาแบบจัดสรรปันส่วนในการแบ่งเก็บออมบ้าง
สักสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรแบบนี้เงินมันจะได้ไม่แบบจางลงไปนะคะ
อันนี้เป็นคำแนะนำนะสำหรับราศีกรกฎ
คุณได้มากแต่มันจะออกไปง่ายมากเช่นเดียวกัน

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วก็คือ

เรียกได้ว่าดวงชะตาของเขาไม่ได้แย่นะ
ดวงดีหลายเรื่องด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือเรื่องของความรัก
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะคะถือว่าเป็นราศีที่กระเป๋าตุง มีเงินเยอะ

ใช่ค่ะชาวราศีสิงศ์เนี่ยจะสามารถหาเงินได้เยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าเงินเยอะก็อย่าประมาทไป รายจ่ายไม่น้อยเลย ค่ะ โอ้

รายจ่ายเนี่ยประมาทไม่ได้เลยนะคือชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบน้ำซึมบ่อทราย

ค่อยหายจ่ายนู่นจ่ายนี่ทีละหน่อยทีละหน่อยไม่ทันรู้ตัว ยิบย่
พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งกระเป๋ายังตุงอยู่เลยแต่ ตุงไปด้วยใบเสร็จ อา อะโธ่

มันค่อยซึมออกเหมือนแบบอาจจะช้อปปิ้งเยอะโดยไม่รู้สาเหตุ
แป๊บเดียวเงินหายไปไหนหมดแล้วมีของเต็มบ้านเลยอะไรอย่างนี้
ดิฉันเป็นบ่อยนะคะถึงจะไม่ได้อยู่ในราศีสิงศ์แต่ดิฉันเข้าใจดีนะคะ
แล้วอย่างนี้ราศีสิงศ์เราจะต้องระมัดระวังยังไงไหมคะ
ดูยาวคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งราศีที่เขาบอกว่ามีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะในช่วงนี้
เรื่องการเงินเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ
จะหวังอะไรในเรื่องของเงินเงินทองทองไม่ค่อยได้เลยนะคะ
อย่างบางทีเนี่ยเงินที่ควรจะได้ตอนนี้กลับแบบยืดออกไป
เออเหมือนกับแบบลูกค้าบางคนเหมือนกับว่าขายของ
ลูกค้าบอกจะจ่ายเงินวันนี้กลับแบบยืดเป็นหนังสติ๊กเลย

ใช่ค่ะเงินที่ควรจะได้กลับยืดออกไป

แต่ว่าพี่เดี๋ยวก่อนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขอยืดไปก่อน

หรือว่าบางทีอาจจะโดนต่อรองในเรื่องของการเงิน

เหมือนว่าคนขายของขายของร้อยหนึ่งขอต่อห้าสิบแล้วกัน

โอ้เจ็บป่วยเหมือนกันนะแบบนี้เนาะ
แล้วอย่างนี้คือยังไงต่อคะราศีมีน
ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย
เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าชาวราศรีมีนเนี่ย
ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด

บางทีอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่อยู่มันโผล่ขึ้นมา
แล้วประกันรถบ้างซ่อมรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

รวมแล้วราศีมีนนี่ต้องระวังเลยนะ

แต่ราศีมีนนี่เงินไม่มีมาเลยแถมมีค่าใช้จ่ายรออยู่แล้ว

โอ้ตายแล้วเครียดแทนเลยพูดเรื่องเงินไม่ได้เลยอะหมอไก่
แล้วยังไงดีคะแต่ละราศีควรจะทำยังไง
น่ะสิ นะคะมีวิธีการแก้ไขอยู่สี่วิธี

วิธีแรกก็คือการเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด

พอฝากประจำมันบล็อกเราแล้วไม่ให้เราแบบต้องใช้จ่ายออกไป
ครับ ใช่ค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำบุญด้วยน้ำ

หรือว่าการทำบุญวัดริมน้ำเนี่ยก็คือจะช่วยเสริมดวง

ใช่ค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือการช่วยเหลือผู้ยากไร้
ที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิต

นะคะ ทำง่ายมากเลยก็คือการใส่แหวนนิ้วกลาง ก็คือ

ใช่ ใส่แหวนนิ้วกลางพอนิ้วนางยังไม่มี เดี๋ยวนะ

แต่ผมอยากรู้การใส่แหวนนิ้วกลางมันยังไงครับ

ใช่ค่ะนิ้วกลางเนี่ยเขาถือว่าเป็นนิ้วเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน

อย่างบางคนเส้นวาสนาตกร่อง

แต่ถ้าเส้นวาสนามาตกที่ร่องนิ้วกลางเนี่ยคือ

แต่บางคนมันเลยไงเลยเลยซ้ายเลย
มันจะออก ส่วนใหญ่มันเลยค่ะหมอไก่มันเลยไปเลยค่ะ นะคะ
หรือว่าใครที่แบบมีร่องนิ้วเยอะ

อันนี้ ก็คือเสริม เสริมดวงเรื่องทรัพย์ด้วย ก็ทำต่อไป
ถ้าอย่างบางคนนี่แบบว่าเส้นวาสนาไม่ได้ตกร่องไม่มีปัญหา

คุณผู้ชมสามารถไปปรับใช้ให้เหมาะกับความต้องการของตัวเองได้นะคะ
แต่วันนี้ค่ะแน่นอนว่าเรามีหนึ่งผู้โชคดี

พร้อมกับรับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่แนะนำก่อนเลย
นะคะวัตถุมงคลด้านหน้านะคะมาจากรุ่มแม่น้ำบางประกง
พอพูดถึงฉะเชิงเซาคุณคิดถึง

หลวงพ่อโสธรนะคะด้านหน้าก็คือเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะคะอ่า
พระกริ่งเนี่ยเวลาที่เราจะอธิษฐาน นะให้เราเนี่ยเขย่าก่อนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อืม กริ๊งกริ๊ง
คือคือ ความหมายของเขาเนี่ยก็คือเหมือนว่าการสวดมนต์ อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพระกริ่งเนี่ย
สามารถที่จะเสกน้ำมนต์ได้ ก็คือเหมือนกับแช่ไว้ในน้ำนะคะ
ข้ามคืนพอเช้าขึ้นมาล้างหน้าก็คือเหมือนกับเสริมสง่าราศีให้ตัวเรา
โอ้นี่แล้ววันนี้จะมีผู้โชคดีที่ได้ไป
ถูกต้องแล้วและสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่และรับวัตถุมงคลด้านหน้า

นั่งกันจะฉัดดาวกลางค่ะ
เกิดวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบนะคะ
ถามมาเรื่องของโชคลาภการงานและครอบครัว
คุณเกิดวันเดียวกับดิฉันค่ะ

เอาเป็นไงครับดวงของคุณกัญจชัดนะครับ

ราศีกุมเนี่ยเขาดวงดีอยู่แล้ว นะคะ เออ
โดยภาพรวมนะคะดวงชะตาถือว่าดีนะคะ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต
แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อย่างเรื่องแรกที่เขาถามมาก็คือเรื่องของโชคลาภ โชคลาภใช่
พื้นฐานดวงชะตาเนี่ยเขาเป็นคนหาเงินเก่งนะคะหาเงินได้เรื่อย
โชคลาภของเขาจะมาจากน้ำพักน้ำแรง
แต่ว่าดวงเขาไม่ควรที่จะเสี่ยงดวงเพราะเสี่ยงแล้วจะเสีย

บางคนยิ่งเสี่ยงยิ่งเสียห้ามยังไงก็ไม่ฟัง

นี่เกิดวันเดียวกันเกี่ยวไหมคะ

ก็คือว่าดวงของคุณกัญจฉัดเนี่ยเหมาะกับการที่ได้เงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
มากกว่าการไปแบบลงทุนกับความเสี่ยงต่าง

แล้วยังไงเรื่องของการงานของเขาช่วงนี้เป็นไงคะ
นะคะพื้นดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาต้องเหนื่อยก่อน

ในช่วงนี้การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี

แต่ว่าอาจจะบ่นนิดนึง งานเยอะ เหนื่อย อะไรอย่าง เงี้ยแต่ว่าถามว่าดีไหมก็ถือว่าภาพรวมโอเค ค่ะ อืม งานเยอะ ค่ะ ก็น่าจะดีนะ อ้าวส่วนเรื่อง อืม
ของครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง นะคะในเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะเพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะเหมือนกับว่าคอยช่วยเหลือคอย support เขาคอยสนับสนุนเขา ครับ
โดยเฉพาะคู่ครองก็คือแฟนของเขา
ก็คือจะคอยเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของตัวเขาเลย

หรือว่าดูแล้วดีแล้วไม่ต้องเตือน
ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีแต่ว่าก็ควรที่จะหมั่นทำบุญ
สะสมเอาไว้นะคะ อ่าใช่ อืม สะสมบุญ
ใช่ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแต้มบุญทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
เอาล่ะวันนี้ถือว่าได้บุญดีเลยล่ะน้องใบตอง
เพราะว่าคุณกัญจฉัดนะคะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไป
เป็นพระกริ่งหลวงพ่อโสธรได้ไปแล้วต้องทำไงคะหมอไก่ อ่านะคะ
อย่างแรกก็คืออาราธนานะคะอยู่ ในห้องที่สงบมีสมาธินะ ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานเลยจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้

สาธุนะคะยินดีด้วยนะคะกับคุณกัญจชัด
เห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมาเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด

แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละหนึ่งท่านแบบนี้ค่ะ